ผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปตามความคืบหน้ากรณีของเด็กชายวัยสองขวบนะฮะ
ที่เป็นชาวพม่า ศูนย์หายไปในไร่อ้อยที่สุพรรณบุรี
เนื้อที่เนี่ยประมาณสองร้อยไร่ ห้าวันแล้วนะครับ

ค่ะคือมีการตั้งข้อสังเกตหลายอย่างว่าเอ๊ะยังอยู่ในไร่อ้อยหรือเปล่า
หรือมีรถคันหนึ่งที่ไม่เคยปรากฏอยู่ในพื้นที่นี้มาก่อน
รถคันนี้อยู่ดีก็โผล่มาในวันที่น้องหายไปไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องด้วยไหม
นี่ฮะหนูน้อยคนนี้นะครับเป็นเด็กชายนะครับ
ตำรวจสพสะยายสมและชาวบ้านยังคงกระจายกำลังกัน
ปูพรมค้นหาเด็กชายคนนี้ซึ่งชื่อเด็กชายซูลุยผิว
เป็นลูกของแรงงานชาวพม่าคือน้องเนี่ยวิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนเพื่อนวัยเดียวกัน
แล้วก็หายไปเลยนะครับก็เลยคาดว่าหายเข้าไปในไร่อ้อยเนื้อที่กว่าสองร้อยไร่
ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลสระพังลานอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาวันนี้ก็ยี่สิบเอ็ดธันวาคมแล้วนะครับ
ชาวบ้าน เดินค้นหานะฮะทุกจุดนะจุดที่คนงานคีบอ้อย
จุดที่เคยได้ยินเสียงคล้ายว่ามีเด็กร้องไห้ออกมาจากไร่อ้อย
ก็ไม่เจอนะครับวันนี้พระครูธรรมธรสุวรรณ กุศลยาโน
เจ้าคณะตำบลหนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดีเดินทางมาตั้งจิตอธิษฐาน
แผ่เมตตาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเปิดทางให้เจอเด็กชายชาวพม่าคนนี้
แต่ว่าหาทั้งวันก็ยังไม่เจอครับ วันนี้ก็เลยต้องยุติการค้นหาก่อน
เช้าวันนี้เป็นวันที่ห้าของการหานะครับเจ้าหน้าที่กับชาวบ้าน
ระดมกำลังค้นหากันมีอาสาสมัครจากต่างชาติด้วย
มีเจ้าหน้าที่จากศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงามาร่วมค้นหาด้วย
เอาสุนัขดมกลิ่นมาด้วยเป็นสุนัขดมกลิ่นจากมณฑลทหารบกที่สิบเจ็ด
มีสุนัขกู้ภัยแห่งชาติด้วยอีกสามตัวร่วมกันปฏิบัติภารกิจ
แต่ก็ยังไร้วี่แวว นะฮะผ่านมาห้าวันเนี่ยมีแค่จุดที่คนงานเข้าไปคีบอ้อย
แล้วคนงานบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนเด็กร้องออกมา แต่ไปหาก็ไม่เจอนะครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจทหารอาสาสมัครวันนี้ก็ประชุมวางแผนกัน
ยังคงเชื่อว่าเด็กยังอยู่ในไร่อ้อยนี่แหละ
คงหลงอยู่อะแต่หากันไม่เจอนะครับ
แล้วก็เชิญนายสุธิรักษ์หงเวียงจันทร์อายุยี่สิบสามปี
เป็นชาวบ้านในระแวกนี้ที่อยู่ใกล้เคียงกับไร่อ้อยจุดที่เด็กหายไปมาให้ปากคำด้วยนะครับ
ไม่ใช่รถของคนในพื้นที่ขับเข้ามาในหมู่บ้าน
แต่เขาบอกว่าเขาก็ยืนยันไม่ได้ว่าจะเกี่ยวข้องกับการที่เด็กหายไปหรือเปล่า
ช่วงบ่ายวันนี้ผู้ราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
สั่งให้เสริมกำลังตำรวจทหารอาสาสมัครอีกหนึ่งร้อยยี่สิบนาย
สนับสนุนภารกิจแล้วก็ให้ค้นหา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ลำเฮลิคอปเตอร์ของกองบินตำรวจขึ้นบินสำรวจด้วย
นำรถส่องสว่างมาคอยอำนวยความสะดวกในการค้นหาช่วงกลางคืนด้วย
แล้วก็จะต้องประเมินสถานการณ์กันแบบวันต่อวัน
ก็ยังยืนยันว่าเรายังคงจะปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่า มีการประ
เมินสถานการณ์แล้วเนี่ยความเป็นไปได้ในทางไหนเนี่ย มันเป็นไปได้

ประเด็นแรกก็ตามที่ทางฝ่ายพ่อแม่เขา คาดไว้ว่าคือเด็ก
หลงในไร่อ้อยนะครับประเด็นที่
ไหนอะไรยังไงเนี่ยเราก็จะไปไล่ตามกล้อง
ถึงแม้กล้องตรงนี้น้อยเนี่ยเราก็จะไปไล่กล้องตามทางหลวงอีกทีหนึ่ง
เผื่ออาจจะได้รถตามที่เขาสงสัย
ป่าอ้อยมันสูง นะสูงแล้วก็ทึบไปหมดนะฮะ ค่ะ
เด็กสองขวบตัวนิดเดียว ตัวเล็กนิดเดียวค่ะ
คือห้าวันเนี่ยถ้าเด็กคือถ้าหมดแรงแบบนอนสลบสลาย
หรือว่าวิ่งเดินไปหาใครที่ไหนต่อไม่ได้เนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าน้องเขาจะหยุดตรงจุดไหนไง ใช่ไหม อืมก็ ยุติการค้นหาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่หาแล้วนะฮะเพียงแค่ช่วงกลางคืนเนี่ยอาจจะลดกำลังลงหน่อยหนึ่งนะ ฮะแล้วก็ระด อืมมัน มองลงไปยากอะ ค่ะ

อีกทีหนึ่งผู้ราชการจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่าทางจังหวัดนะครับยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่สิบ
ในการจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน
ประกอบอาหารเลี้ยงเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายรวมทั้งชาวบ้านและอาสาสมัคร
ที่มาช่วยกันค้นหาเด็กชายวัยสองขวบคนนี้ด้วยนะฮะ